คุณผู้ชมคะดูเรื่องของการล่อซื้อยาเสพติดหน่อยค่ะ
คราวนี้เจ้าหน้าที่เขาไปล่อซื้อยาบ้าจากชายพิการ

ชายพิการคนนี้เขามีฉายาดำสองร้อยปี ครับ

เขาไปอาศัยหลับนอนอยู่แถวสะพานสองร้อยปีสะพานรัตนโกศิลป์เนี่ยค่ะ

คนที่เจ้าหน้าที่เขาไปล่อซื้อ
คือในดำหรือว่านายจิระไตรภูมิอายุหกสิบสามปี
คือเขาเป็นผู้พิการเดินไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ

แล้วที่ผ่านมาเขาเคยประสบอุบัติเหตุขา

สวมใส่เสื้อสีเหลืองแล้วก็ขี่ซาเล้งเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าตำรวจไปดักรอนะคุณนะ

คลิปถ่ายจากรถของตำรวจที่ไปดักรอดักจับ
ตอนแรกเนี่ยส่งสายล่อซื้อเนี่ย
มาทำการซื้อขายแถวบริเวณใต้สะพานตรงนี้
ค่ะสะพานรัตนโกศิลป์หรือว่าสะพานสองร้อยปี

แล้วปรากฏว่ามีการตกลงขายยาบ้ากันร้อยเม็ดสามพันบาท
แล้วก็ให้เอาเงินไปซื้อยาบ้าตรงนี้ตรงสะพานใต้สะพานเนี่ยค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาต้องมีการถ่ายเอกสารแบงค์เอาไว้นะคะ

หลังจากนั้นตำรวจเขาต้องกระจายกำลังนะคุณผู้ชมดูสิ
กระจายกำลังรอบบริเวณเลยประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ดำสองร้อยปีเนี่ยยังไม่ยอมเอายาบ้ามาส่งให้นะ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเขาขี่รถเป็นรถพ่วงท้าย
ขนของเก่าขี่นำหน้าแล้วสายก็ขี่ไปตามหลัง
ไปเรื่อยไปตามถนนสายจามเทวีห้างฉัดสายเก่านะ

ตำรวจที่มารายล้อมอยู่ตรงนี้ก็ไม่สามารถบุกจับได้ใช่ไหม

เขาให้สายลับของตำรวจนู่นไปต่อที่บ้านเขาเลย
ก็ไปถึงหมู่บ้านดงสรรเงินตำบลบ่อแห้วที่อำเภอเมืองลำปางนะครับ
ตำรวจก็ค่อยในการขับรถติดตามห่างไม่คลาดสายตา
จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมผ่านไปสักสิบนาที
คือสายรับแจ้งมาไงบอกว่าเนี่ยซื้อขายยาบ้ากันตรงจุดนี้แล้ว

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยวิ่งเข้าไปคุมตัวในดำสองร้อยปี

แล้วก็เจอของกลางด้วยเป็นยาบ้าร้อยเมตร

แล้วเขาเจอยาบ้าที่แบ่งใส่ในถุงพลาสติกใสอีกสามสิบเมตร

เงินที่ใช้ในการล่อซื้อเขามาเปรียบเทียบกับที่ถ่ายเอกสารเอาไว้
มันตรงกันมันคือแบงค์เดียวกัน
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
นายดำสองร้อยปีเนี่ยเขาก็สารภาพ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ อันนี้เป็นเงินที่ใช้ในการล่อซื้อ แล้วก็เป็นยาบ้าทั้งหมดเลยนะคะ โดนข้อกล่าวหาก็คือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย แล้วก็จำ
น่ายโดยผิดกฎหมายนี่ค่ะก็เอาของกลางนี้นะคะ
ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำปางดำเนินคดีต่อนะคะ ครับ